คุณผู้ชมคะเรามีภาพเป็นคลิปจากกล้องวงจรปิด
ค่ะ มีเหตุการณ์ที่ผู้ชายคนหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์ อืม
ระเวนไปเลยนะคะแล้วก็ไปสำเร็จความไคร้โชว์ผู้หญิงที่ยืนอยู่แถวนั้นค่ะ
ระเวนก่อเหตุในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเซานะคะตำรวจจะเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดีค่ะ
ไปดูภาพจากคลิปที่สามารถเก็บภาพไว้ได้จากกล้องวงจรปิดผู้ชายคนนี้ค่ะ
เขาก็ขี่รถจักรยานยนต์ตระเวนไปเลยแล้วก็ไปสำเร็จความใคร่โชว์ผู้หญิงนะคะ
นี่เหตุการณ์เกิดขึ้นในซอยประชาสรรค์ช่วงเวลาประมาณแปดโมงครึ่ง
วันที่ สามสิบ เมษายนที่ผ่านมาผู้ชายคนนี้อายุสักประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ ปี
ใส่เสื้อยืดสีเขียวกางเกงขาสั้นสีดำใส่หมวกกันน็อกสีเหลืองแบบครึ่งใบ
ขี่รถจักรยานยนต์สีดำไม่เห็นป้ายทะเบียนนะคะ
อยู่ในซอยแล้วก็ไปจอดหน้าร้านขายของกลางซอย
พอผู้หญิงออกไปยืนรอรถข้างทางเนี่ยตัวเองก็หลบอยู่ด้านใน
แล้วก็จอดรถอยู่ตรงนั้นแหละค่ะอยู่ดีก็สำเร็จความไคร้โชว์ผู้หญิง
ผู้หญิงก็ต้องเดินหนีไปพอสำเร็จความไคร้เสร็จ
ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปนะคะแล้วก็มีการเผยแพร่คลิปนี้เนี่ย
แฟนเพจเรารักแปดริ้วเพื่อติดตามตัวชายคนนี้มาดำเนินคดี
เพราะว่าพื้นที่ที่เกิดเหตุก็คือที่แปดริ้วฉะเชิงเศร้า
พันธุ์ตำรวจเอกธราเทพตูพานิชผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองฉะเชิงเทรา
ก็เร่งให้ชุดสืบสวนลงพื้นที่หาตัวผู้ชายคนนี้มาดำเนินคดีให้ได้นะคะ
เชื่อว่าน่าจะเป็นคนแถวแถวนั้นล่ะค่ะเพราะว่ามีคนเห็นผู้ชายลักษณะแบบนี้เนี่ย
อยู่ในระแวกดังกล่าวก็จะมีการนำตัวมาดำเนินคดีนะคะ